มาดูเรื่องนี้ค่ะที่มหาสารคาม คุณผู้ชมเราอะเวลาจะสร้างบ้านต่อเติม
เราต้องจ้างพวกช่างรับเหมาก่อสร้าง ใช่ค่ะ
แล้วช่างรับเหมาก่อสร้างชุดเนี้ยเขากินยาบ้าก่อนนะ โอ้
เขาเสพยาบ้าก่อนออกไปทำงาน แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นเนี่ย ค่ะ
เหมือนเป็นเสียที่คุมงานเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ลูกน้องอะ
เสพยาบ้าวางยาบ้าไว้ให้กินให้เสพกันสามเวลาพี่ปอ
เออทำได้ยังไงแบบนี้ตำรวจบุกไปจับไปดูหน่อยค่ะ
โอ้กลิ่นคุ้งเลย กลิ่นฟุ้งเลย เสียบ ยาเต็มยาเต็มเลย
ใส่เก่งๆเร็ว อะ เบื้องต้นพบ
บ้าวางอยู่พื้นมา เอาสิ นั่นแหละครับยุลักษณะ
เนี่ยตอนตำรวจไปถึง
ค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นน่ะเป็นเสียคนนึงนะคะ
ที่เป็นเสียรับเหมา ชื่อว่าเสียขุนช้างค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็จับตัวได้นะทั้งตัวเสียเองทั้งลูกน้องด้วย
กำลังมั่วสุมเสพยาบ้าอยู่ในบ้านพักนะก่อนจะออกไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง
เจ้าหน้าที่ไปถึงที่หน้าบ้านพบลูกน้องคนสนิทของเสียขุนช้างเนี่ย
อย่างที่บอกเสพยาบ้าอยู่
กลิ่นน่ะมันโชยออกไปเลยเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะ
เข้าไปตรวจค้นนายคนนี้ชื่อว่านายรุ่งนิรันดร์ประภาเวสังอายุสี่สิบสองปี
อย่างที่บอกนั่งเสพยาบ้ากันอยู่แล้วก็มียาบ้าเนี่ยวางอยู่บนพื้นห้าถุง
ห้าถุงเนี่ยนะคะมียาบ้าเก้าร้อยเก้าสิบสองเม็ด
ตัวคนงานรายนี้นายรุ่งนิรันดิ์เขาบอกว่าอันนี้วางไว้
ให้เพื่อนคนงานได้เสพกันเลยตามสบายใจอืมพอไปค้นตัวนายรุ่งนิรันดร์
จากที่วางอยู่ที่พื้นแล้วยังไปเจอในตัวอีกเพราะมียาบ้าอยู่ในกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งถุง
นับได้แปดสิบเมตร ตัวในรุ่งนิรันดร์ยอมรับแบบนี้เลย
เสียนะที่เป็นเจ้านายผมเนี่ยเสียขุนช้างจ้างเขาเนี่ย
มาทำงานเป็นแบบรายวัน นอกจากได้ค่าแรงแล้วค่ะ
ยังได้เสพยาบ้าอีกวันละหกเม็ด แบ่งเลยนะคะพี่ปอคุณผู้ชม
เขาแบ่งเป็นเช้าสองเม็ดบ่ายสองเม็ดเย็นสองเม็ดแม่
ทำยังกับเป็นวิตามินเนอะเออและยาบ้าที่พบในกระเป๋าเนี่ย
เขาบอกว่าเสียบอกว่าให้ผมเอาไปขายขายในราคาเม็ดละหกสิบบาท
ไปตรวจค้นที่บ้านพักเสียขุนช้างค่ะปรากฏไปเจอยาบ้าซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ
อีกยี่สิบแปดถุง รวมแล้วเนี่ยเป็นยาบ้า สี่พันสี่ร้อยสิบห้า เม็ด
ตรวจพบทั้งหมดนะคะโอ้โหทั้งที่เจอในตัวคนงาน
ที่วางเอาไว้ที่พื้นทั้งที่ไปค้นตามบ้าน
ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เม็ดยังเจอไอซ์อีกสามถุงนะคะ
อาวุธปืนสองกระบอกและเงินสดอีกกว่าเกือบ สองหมื่น บาท
เสียขุนช้างรายนี้เขามีชื่อจริงว่านายธีรนาถหลาบศินดาหลาบศรีดาค่ะ
เจ้าตัวยอมรับแบบนี้เลย ซื้อยาบ้ามาจากเสียอีกคนหนึ่ง
เป็นเสียร้านซ่อมรถนะคะในตัวอำเภอวาปีปฐุมค่ะ
รับยาบ้ามาในราคาเม็ดละยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ตั้งใจเอามาขายเก่งกำไรเม็ดละห้าสิบถึงหกสิบบาท
ให้กับวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็เก็บเอาไว้ให้คนงานกับตัวเองเนี่ย
เสพเองเอ้าแล้วไปให้เขาเสพทำไมก็จะได้มีแรงในการทำงาน
เอาความคิดมาจากไหน ใช่เขาบอกแบบนี้นะ
เจ้าหน้าที่ก็แน่นอนละคุมตัวไปหมดแล้วค่ะพร้อมของกลาง

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตามระเบียบค่ะ

ไม่เลี้ยงกันด้วยข้าวด้วยแบบค่าจ้างกันแล้วเหรอ?